ว่าพี่อุ๋ยไปกินข้าวร้านหนึ่งแล้วบังเอิญไปเจออริเก่าที่เคยต่อยกันเรื่องผู้หญิง
พี่อุ๋ยทำไงคะ โอ้โห มันเป็นเหตุการณ์ที่คิดถึงยากมาก
เหรอถ้าสมมุติสมมุติจะทำ ไม่รู้จะทำไงไปเจอ
ก็เปลี่ยนร้านมั้งหลบไป อืมคู่นี้ไม่ได้คิดอย่างนั้นไง
เพราะเอิญคู่อริเก่าเป็นกาดร้านนี้แล้วอีกคนนึงอะมาเที่ยว
เจอหน้ากันโอ้โหมันต้องชำระกันซะหน่อยแล้วบัญชีแค้นนี้
กาดกับลูกค้าเหรอ กาดกับลูกค้าที่เคยเป็นคู่อริแย่งสาวกันมาก่อน อืม
ต่อยกันในร้านไม่พอนี่ ออกมาดวนปืนกันหน้าร้าน
สุดท้ายจบยังไงรู้ไหมคะ กระสุนทะลุปอดกันทั้งคู่อาการสาหัสทั้งสองคนเลย ยังไงฮะ
นั่นไง ยังดีตรงที่ว่าไม่มีคนอื่นโดนลูกหลงนะ อืม
เพราะรัวปืนกันเนี่ยโอ้โหเกือบสิบนัดได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามวันที่เก้าเมษายนที่ลานจอดรถ
ตำรวจสภเมืองนครปฐมลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
มีคนเจ็บสองคน คนแรกคือนายชายกรหรือในนุก
อายุสามสิบสองปีคนนี้อะคือเป็นลูกค้ามาเที่ยว อืม
โดนเข้าไปห้านัด เข้าหน้าอกสองนัดชายโครงขวาทะลุปอดหนึ่งนัด
เข่าขวาหนึ่งนัดสะโพกขวาอีกหนึ่งนัดส่วนอีกคนเป็นกาดที่ร้าน
ชื่อนายสุธิรัฐหรือว่าในหมีอายุสี่สิบปี
คนนี้โดนยิงเข้าชายโครงขวาหนึ่งนัดทะลุปอดเหมือนกัน
เพื่อนเพื่อนเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว คุณหมอนี่คือจับขึ้นเตียง
แล้วเข็นเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉินทั้งคู่เลยนะคะเพราะสาหัสทั้งคู่
ตำรวจตรวจค้นเพื่อนคนเจ็บสองคนอ้าวซวยไปด้วยเลย
เจอปืนฝั่งละกระบอกเก้ามมเพื่อนสองคนก็เลยโดนแจ้งข้อหาไปก่อนเลยนะคะ
คือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองแล้วก็พกพาปืน
สอบสวนเบื้องต้นนะคะก็พบว่านายนุกคนเจ็บเนี่ยมาเที่ยว
เคยมีปัญหากันมาแล้วเรื่องชู้สาวแล้วก็ต่อยกันมาครั้งหนึ่งแล้ว
วันเกิดเหตุดันบังเอิญเจอกันในผับอีกก็เลยต่อยกันอีกรอบ
แล้วท้าออกมายิงกันหน้าผับ เราส่งคุณอัพจิรายุสลงพื้นที่นะคะ
ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทางเข้าออกร้านมา เขาบอกตอนตีสองห้าสิบถึงตีสามสิบห้านาทีเนี่ย
คือช่วงร้านปิดก็จะเห็นว่ามีรถหลายคันทยอยขับออกจากที่เที่ยวอยู่เยอะเหมือนกัน
น่าจะเป็นช่วงเวลานี้แหละที่เกิดเหตุยิงกันแต่บังเอิญว่าจุดตรงเนี้ยมันมีป้ายบังอะค่ะ
มันก็เลยมองไม่เห็นว่า รถคันไหนกันแน่ที่เป็นคันยิง ชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าเขาได้ยินปืนเสียงปืนดังลั่นออกมาเนี่ยสองชุดชุดแรกเนี่ยฟังจากเสียงนะพี่อุ๋ย
ลักษณะเหมือนไล่ยิงกันออกมาจากในสถานที่จากในผับแล้วชุดที่สองเนี่ยเหมือนดวนยิงกันอยู่หน้าทางเข้าอะค่ะ
ชาวบ้านทุกคนก็เลยปิดบ้านเงียบเลยไม่กล้าออกมากลัวจะไม่ปลอดภัย
กลัวจะโดนลูกหลงอะนะคะ ได้คุยกับพ่อของนายนุกคนที่เป็นนักเที่ยวอะนะ
ก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดยังไงแต่พ่อมั่นใจอย่างหนึ่งนะ
ลูกพ่อไม่ใช่คนเริ่มแน่เพราะว่านิสัยลูกพ่อเป็นคนอารมณ์ดีขี้เล่น
ไม่เคยไปหาเรื่องอะไรใครหรอกก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็ละกันว่าเป็นยังไง
ถ้าสมมุติตำรวจตรวจสอบแล้วปรากฏว่าลูกพ่อคือคนเริ่มคนเปิดก่อนจริง
พ่อก็ยอมรับแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายนั่นแหละ อาการของลูกตอนนี้เนี่ยรู้สึกตัวแล้วแต่ยังพูดไม่ได้
เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันไปโดนเข้าที่ปอดหมอบอกว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ไม่น่าจะมีนะเป็นคนดีแล้วก็ สังคมเขาเยอะเพื่อนเขาเยอะ เพื่อนเยอะ แล้ว
กาไปถ้าไม่มีกล้องวงจรวงจรปิดก็โอเคเอามา
แต่ว่าตอนนี้ก็คือแค่ปลอดภัยก็โอเคเนาะ

ทีมข่าวก็ไปคุยกับญาติของนายหมีที่เป็นกาดนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้อาการในหมีเองก็พ้นขีดอันตรายแล้ว

เพราะกระสุนทะลุปอดก็ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ปมเหตุญาติก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
เพราะในหมีก็ออกไปทำงานตามปกติ
แล้วก็ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง

ว่าอยู่เนี่ยไปดวนปืนกันหน้าผับได้ยังไง
ถ้าเกิดเป็นปกติเขาก็ไปทำงานของเขา

ก็ออกไปทำงานทุกวันปกติ

ไม่รู้ไม่อะไรเลยค่ะ

เราไม่รู้เรื่องเขาเรื่องข้างนอกเราไม่รู้

เขาก็มาถึงเขาก็นอน

ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันเรื่องนี้

ส่วนประเด็นข้อหาของคนเจ็บทั้งคู่เนี่ย
คือเดี๋ยวต้องรอเขาอาการดีขึ้นทั้งคู่ก่อน
เพราะตอนนี้ก็คือยังสอบปากคำอะไรไม่ได้เลย
แต่เบื้องต้นคิดว่าอาจจะเป็นปมแค้นเก่า

บังเอิญมาเจอกันไม่รู้ว่าอาจจะมีแอลกอฮอลอยู่ด้วยหรือเปล่า
ก็เลยทะเลาะกันบานปลายแบบนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอทั้งคู่อาการดีขึ้นก่อน
จะได้รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยดวนปืนกันทำไม